คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่นักแสดงหญิงมากความสามารถทับทิมอัญรินนะคะ
เธอคนนี้เนี่ยทำงานในวงการบันเทิงมาทุกรูปแบบแล้วไม่ว่าจะเป็นนักแสดงพิธีกรนะคะรวมถึงนักร้องด้วย
แต่ว่าล่าสุดค่ะตัวเธอเองเนี่ยเป็นนักกีฬาสเก็ตน้ำแข็งด้วยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเธอบอกว่าไม่หวั่นแม้จะเหนื่อยหนักและอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ล่าสุดค่ะเธอเพิ่งจะกลับมาจากการแข่งขันที่เมืองนอกแล้วก็ได้เร่งฟิตซ้อมเพื่อไต่ลำดับเลเวลให้ถึงระดับสูงสุดให้ได้ค่ะ
เพิ่งมาค่ะเพิ่งแข่งสเก็ตฮ่องกงกลับมาเมื่อเดือนพฤศจิกาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แบ่งพาร์ทนักแสดงกับนักกีฬาไงบ้างคะ?
แบ่งพาร์ทจริงช่วงที่ไปเดือนพฤศจิกาเนี่ยละครก็ ใกล้ปิดกล้องพอดี
เป็นความสุขค่ะเป็นฟิลที่ชอบมากกว่าความรู้สึกที่แบบได้อยู่บนลานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชื่นชอบฟิลนั้นแหละ
อยากทำโชว์ให้ดูใช่ค่ะไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปแข่งขันจริงจังหรือว่าจะต้องคาดหวังอะไรกับมันมากนะคะ

พร้อมค่ะพร้อมทุกวันนี้ถ้าว่างก็เข้าไป ซ้อมอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแพลนที่จะสอบเลื่อนระดับเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ เหนื่อยหนักหน่อยนะคะแต่ก็ไม่หวั่นนะสำหรับทัพทีมถ้า
ชีวิตของเธอเนี่ยคล้ายๆพี่กบสุวนันท์เหมือนกันนะ พี่กบก็แบบนี้นะคะเป็นนักแสดงด้วยเป็นนักสเก็ตน้ำแข็งหญิงด้วยเป็นนักกีฬาด้วย เออ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ตอนนี้พี่กบเองก็ถ่ายทอดให้น้องนาดาอยู่ นั่นเองนะคะก็ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจกับนักกีฬาสาวสวยคนนี้แล้วกันนะคะ